จากกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนจากคนไทยทั้งประเทศแล้วนะครับต่างชาติก็ส่งกำลังใจมาเยอะ
แม้แต่ที่อินเดียนะฮะอีกมุมหนึ่งของโลกเลยนะครับ
เด็กนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งก็ร่วมใจสวดภาวนาให้กับทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวงนะครับ
นี่เป็นภาพของเด็กนักเรียนจากโรงเรียนราชาบากัดในเมืองอาเมดาบัตรัฐคุชราช
ทางภาคตะวันตกของอินเดียนะครับกำลังตั้งใจพนมมือสวดมนต์ภาวนา
ที่มีขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายของไทย

หรือกระทั่งเจ้าหน้าที่และนับนางน้ำทุกคน
ปลอดภัยจากภารกิจนะครับ
จากภาพจะเห็นว่าเด็กชาวอินเดียได้ถือป้ายข้อความ

ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรด
ช่วยเด็กนักฟุตบอลเหล่านี้ด้วยเถิด
แล้วก็ยังร้องเพลงให้กำลังใจ

เพื่อส่งกำลังใจมาถึงประเทศไทยด้วย